ปกติที่เวลาเราอ่านข่าว ต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงมาครับ
ก็จะเกิดพวกพายุฝน
แต่อันนี้ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาไปจอดรถนะ
ฟาดกระโปรงหลังเข้าไป คราวเคราะห์
ทำไมมันไม่ล้มไปข้างหลังอีกสักสองเมตรวะ
พี่เบิร์ตแล้วลงมาตรงนี้จังแล้วดูฟ้าดูฟ้าคุณผู้ชมดูฟ้า
ฟ้าคือแบบแดดเปรี้ยง ถนนไม่เปียกเลยไม่มีฝนหยดลงมาเลยสักหยดโปร่ง
แล้วทำไมอะทำไมอะ นั่นสิ พี่จะซื้อเลขห้าศูนย์นะ
พี่พี่ซื้อ ห้าสิบ อย่างเดียวไม่พอพี่เตรียมซื้อทะเบียนเลย
ทะเบียนที่เห็น เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมบางคนเห็นแล้ว นึกว่าไม่เห็นไง
แต่ตอนนี้พี่ซื้อแล้ว พี่เบิร์ตเตรียมเอาไว้ก่อนเลยนะ
ครับครับ ทีนี้พาไปดูหน่อยเหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นตอนเที่ยงเลยอะ
ต้นกล้ามปูที่มันล้มมาทับใส่รถฮอนด้าสีดำคันนี้โอ้โหนี่อยู่ตรงไหลทางสายพัทลุงหาดใหญ่นะ
พื้นที่อำเภอเมืองพัทธลุงค่ะกู้ภัยเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทำยังไงอะ
ต้องเอาเครนมายกเหรอเปล่าค่ะเขาต้องค่อยเอาเลื่อยยนเนี่ยมาแบบมาตัดมาตัดแล้วก็ยกนี่นี่ดูดูสิ
เห็นไหมค่อยตัดกิ่งมันออกให้มันเป็นท่อน
ท่อนเพราะอะไรระวังเลยนะ
อย่าให้เกิดประกายไฟนะรถคันนี้กระโปรงหลังมันมีแบบแก๊สอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็กลัวสิว่าถ้าเกิดว่าเกิดประกายไฟขึ้นมาเดี๋ยวมันจะตู้มตามขึ้นมา
คุณธนพลเจริญยศเจ้าของรถเก่งพี่เบิร์ตซื้ออีกเลขนึงแล้วกัน
พี่เขาอายุสี่สิบแปดค่ะ พี่ซื้อห้าสิบไปแล้วพี่ซื้อสี่สิบแปดอีกใบหนึ่งนะ
คือเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมานั่งกินข้าวอยู่ตรงร้านริมถนนเลย
จอดรถตรงไหลทางไอ้จุดตรงนั้นมันอยู่ใต้ต้นกล้ามปูพอดี
แหมตอนจอดน่ะคือเราก็จะคิดว่าแบบเออมีร่ม จอดใต้ต้นไม้บังแดดมีเออใช่บังแดด

ใช่ป่ะ แล้วเนี่ย พี่เขาคิดอย่างนั้นเหมือนกันไงมาจอดตอนเที่ยง เออเราก็คิด อ๋อ
เอาก็รักรถแหละรถจะได้ไม่ต้องร้อนมากสักแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
นั่งกินข้าวได้ห้านาทีโครม
เฮ้ยรถชนกันเหรอรถชนกันบนถนนหรือเปล่าหันซ้ายหันขวา
หันมาเห็นรถตัวเองแบบนี้พังแบบ ด้านหลังเนี่ยนะคะ
ตัวของพี่ธนพลเองเนี่ยเขาบอกว่าผมแปลกใจนะ
แดดมันเปรี้ยงขนาดนี้ลมฝนก็ไม่มี มันโค้นมายังไง
อาจจะนะผมคิดเองนะว่าต้นไม้มันเหมือนกับอายุมันเยอะหรือเปล่า
แล้วมันโซมจนโคนต้นเองถูกต้อง
คือคนต้นมันผูกพังด้วยแล้วรากไม่แข็งแรงอีกดอม
แล้วเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกลงมาไงดินมันก็เลยอ่อนตัว
ทีนี้พอรากไม้มันรับน้ำหนักของลำต้นไม่ไหวหรือเปล่า
ก็เลยหักโค้นมาแบบนี้ลองฟังพี่ธนพลหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่มีลางสังหรณ์บ้างไหมว่าไม่มีไม่มีลางอะไรเลย

ใช่ หวยออก

พี่นอกจากยังยิ้มได้อันนี้เกิดเหตุเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานที่ยิ้มได้วันนี้จริงอยากให้พี่ยิ้มได้นะ
เพราะว่าอยากให้พี่ถูกรางวัลนะ
อย่างน้อยเอามาแบบมาซ่อมรถมาปลอบขวัญหน่อยนะ
คือเขาก็คุยกับทางกรมทางหลวง
เพราะว่าต้นไม้ถือว่าเป็นทรัพย์สินของกรมทางหลวงค่ะคุณผู้ชม
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แบบว่าโอ้โหฮือฮากันใหญ่ไง
เพราะว่าพอฝนไม่ตกแต่ต้นไม้มันหักโค้นมาแบบนี้
เมื่อกี้น้ำแข็งบอกพี่เบิร์ตไปสองเลขแล้วใช่ป่ะห้าศูนย์ใช่ป่ะ
ที่พี่เบิร์ตดูแล้วก็อายุพี่เขาสี่สิบแปดใช่ไหมนี่

น้ำแข็ง เองไม่ต้องมาบอกพี่หรอก
พี่เบิร์ตจดไว้ก็เท่านั้นถ้าเกิดพี่ไม่ซื้อ
นี่อย่าลืมนะวันนี้ เอางี้ไหมเอาไหมเลือกสักเลขหนึ่ง
แล้วซื้อแบบชุดสามใบแล้วเราหารกัน
เราสามคนจริงน้ำแข็งตกลงกับดอมแล้วเวลาพี่ซื้อพี่จ่ายไปเลย
แต่พี่ถูกมาปุ๊บพี่อย่าลืม นึกถึงน้อง สองคนมาหารสามค่อยมาแบ่งกัน
เออ อะ โอเค เออ อะทำไมเงียบๆไป